คุณผู้ชมคะไปดูกันเรื่องนี้บ้างอย่าได้หลงผิด
เพราะวันที่วันหนึ่งเมื่อถูกจับ
มันจะกลายเป็นสภาพที่มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว
เมื่อลูกร้องไห้จะเป็นจะตายเพราะอะไรเดี๋ยวมาเล่าลองไปดูหน่อยค่ะ
บอกคำเดียวหลงผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
แทนที่จะได้อยู่กับแม่ได้กอดตักแม่ดีแบบไม่ต้องร้องไห้
แต่วันนี้กำลังจะถูกตำรวจรวบไปดำเนินคดี
ก็นั่งร้องไห้บนตักแม่แบบนี้แหละค่ะเพราะตำรวจมาจับ
แล้วตำรวจพยายามจะนำตัวนายไพโรธรักโคอายุสามสิบแปดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดพยายามจะเอาเขาออกจากบ้าน
แล้วคุณคิดดูเขาก็ร้องไห้อยู่แบบนี้ไม่ยอมสุดท้ายตำรวจต้องใช้วิธีทำกันยังไง
เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ เอ้า ลมแรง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
เจอยาบ้าบรรจุใส่ถุงพลาสติกสีชมพูซ่อนเอาไว้ในกล่องพลาสติกอีกทีเนี่ยไอ้ถุงสีชมพูเนี่ยแล้วคุณผู้ชมลองดูดิมันมีกี่เม็ดวางอยู่ข้างเตียงนอนเลยตอนไปเจอหนึ่งร้อยสี่สิบเม็ดนะคะเม็ดสีแดงถ้าสีเขียวเนี่ยเจออีกสองเม็ดรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสองเม็ดค่ะตำรวจสอบสวนนายไพโรจน์แน่นอนแหละต้องรับสารภาพเพราะมีของกลางอยู่กับมือซื้อยาบ้ามาจากเพื่อนในเขตตำบลนะคะต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาจำนวนหนึ่งถุงจริงๆมีสองร้อยเม็ดด้วยนะในถุงเนี้ยก็คงจะเสพไปบ้างแล้วหรือเอาไปขายแล้วด้วย
มาในราคาสี่พันบาทตำรวจมีข้อมูลด้วยว่านายพยาโรเนี่ยเอายาบ้าเนี่ยไปขายด้วยจริงจริงนะคะไปขายให้กับทางด้านของใครก็ตามที่อยากจะซื้อซึ่งลูกค้าของเขามาจากไหนบ้างออนไลน์ด้วยโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคะสองพันสี่พันบาทสองร้อยเม็ดตกเม็ดละประมาณยี่สิบบาทเองน่ะอืมโหดูสิฮะยาบ้